ตามต่อกับข่าวนี้หลังจากที่มีข่าวเรื่องของคุณลุงวัย หกสิบห้า ปี
ปลิงตัวใหญ่แต่ยังไม่ทราบสายพันธุ์เนี่ย
ไปกัดบริเวณอันทะขณะที่ไปทำนาบัวนะคะ

แต่ว่าล่าสุดอาการของคุณลุงไม่ค่อยดีเลย

ก็ต้องไปพบแพทย์นะคะ แล้วก็ตรวจจากนั้นก็กลับมาพักฟื้นที่บ้าน ซากปลิงตอนนี้ที่ส่งไปตรวจเขาบอกยังไม่ทราบผลว่าเป็นปลิงชนิดใด
คือมันหลายวันแล้วไงซากมัน เริ่มเปลี่ยน อ่ามัน แห้งแล้วมันก็ดูไม่ออกนะคะ ครอบครัวของนายสุบินยินดีอายุหกสิบห้าปี มัน แห้ง อา ค่ะ
เกษตรกรในพื้นที่ตำบลย่านซื่ออำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
ต้องเฝ้าดูแลอาการป่วยอย่างใกล้ชิดค่ะ
หลังจากที่นายสุบินถูกปลิงกัดที่อันทะขณะลงไปทำนาบัว
เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาค่ะ
ล่าสุดเกิดอาการทั้งมึนงงทั้งใจสั่นไม่มีแรง

ก็เลยต้องรีบนำตัวไปพบแพทย์โรงพยาบาลอ่างทอง

แพทย์วินิจฉัยว่าควรจะนอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล
แต่ตัวคุณลุงสุบินไม่ยินยอมบอกว่าขอมาพักที่บ้านแทนค่ะ
นายมีเดชซึ่งเป็นลูกชายเนี่ยก็เลยบอกว่าเขานี่ต้องขอลาหยุดงานเลยนะ
เพื่อมาดูแลอาการป่วยของพ่อที่บ้านอย่างใกล้ชิด

พ่อเนี่ยดื้อรั้นไม่ยอมนอนพักรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาล
แม้จะตรวจพบว่าเกล็ดเลือดค่อนข้างต่ำมาก

ก็เลยตัดสินใจลาหยุดงานมาดูแลพ่อที่บ้านพักเอง
ส่วนนางมาลีภรรยานะคะบอกว่า
กังวลใจกับอาการป่วยของสามีเป็นอย่างมาก
เพราะว่าต้องเข้าโรงพยาบาลมาถึงสองครั้งแล้ว
คาดว่ามันน่าจะเกิดจากพิษของปลิงประหลาดนี่แหละ
ส่วนเจ้าปลิงที่มันมากัดสามีก็ไม่น่าจะเป็นปลิงควาย
เพราะเขาบอกว่าชาวบ้านที่นี่รู้จักปริงควายกันทุกคน

แต่ปลิงที่กัดสามีเนี่ยรูปร่างมันประหลาดจริง
ไม่เหมือนปลิงควายที่เคยพบมาก่อนค่ะ
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์เจ้าหน้าที่กรมประมงจังหวัดนั้น

ปลิงที่กัดนายเสน่ห์เป็นปริงชนิดใด
แต่เบื้องต้นซากปลิงที่กัดมันเน่า
ก็เลยทำให้การตรวจสอบค่อนข้างยากนะคะ
ตอนนี้ก็ส่งซากปลิงพร้อมรูปถ่าย
ซึ่งปริงตัวนี้เขาบอกว่ามีสีเหลือง

ก็ส่งไปตรวจต่อที่กองวิจัยและพัฒนาสุขภาพสัตว์น้ำแล้ว
และยังต้องหาผลตรวจอีกครั้งค่ะ
ถึงจะทราบว่าปลิงตัวนี้นี่มันสายพันธุ์อะไร
ก็จะได้รู้ด้วยว่าคือพิษของมันเป็นแบบไหน